คุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างดีกว่าผ่านตรงนี้ไปลืมมันไปซะ
ที่วัดท่าใหม่อีกคุณผู้ชมครับที่นั่นเนี่ยเขาไปกราบไหว้กับไอ้ไข่
ยังไงรู้ไหม มีสิ่งอัศจรรย์เขาเชื่อว่าไอ้ไข่ร้องไห้ออกมาครับ ยังไง
ไปดูรถของเล่นก่อนนี่ใหญ่โตโมโหลานเขาบอกว่านี่คือบรรยากาศภายในวัดท่าใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เขาว่ากันว่าอาจจะไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อน
แต่ก็ยังมีคนที่มีความเชื่อเนี่ยแวะเวียนมาขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่ลูกแม่อิ
ความสูงสองเมตรเราได้เห็นกันแล้วนี่กายทองเลยนะ ยกมือ
ปกติไอ้ไข่ลูกแม่อิจะต้องมีแว่นตาดำใส่เอาไว้ด้วย
จริง เฮ้ยจริงด้วย อะ ถ้าจำกันได้ แต่ วันนี้ถอดออกมาครับให้ได้โชว์สายตา
เรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาจะขอปิดทองคำเปลวแล้วอย่างนี้
หญิงสาวคนหนึ่งที่มาขอโชคขอลาบเธอไปสังเกตเห็น ว่าที่ดวงตาหางตา ว่า
จริงเฮ้ย แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
ฉันสังเกตอยู่อะเออมันแปลกเอาอย่างนี้ละกัน
เขาบอกว่าอาจจะเกิดจากแสงเงาสะท้อนเป็นไปได้ไหม
หรืออาจจะเกิดจากคราบที่แบบว่าสะสมมานาน
เพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยนะฮะเขาก็ใส่แว่นมานานใช่ไหมล่ะ
ฝนละอองมันมาติดมาติดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ในเมื่อเรายังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันคืออะไร
นักเสี่ยงโชคทั้งหลายที่มีความเชื่อเรื่องต่าง
หันหน้าไปไปล้วงไข่ดีกว่า
ล้วงไข่ในบาท มันชัดดี ไหนก็มาแล้วอะเนาะ ใช่ไหม ค่ะ

นี่แหละครับไข่ในบาทมันจะชัดที่สุด
แต่ก่อนที่จะไปล้วงก็ขอบนบานสารกล่าว
บอกกับไอ้ไข่ก่อนให้เรียบร้อยสาธุจ้าแล้วก็ล้วง ล้วง โอ้ล้วง
เลขที่ออก เอาล่ะ ล้วงมาทีเดียวสามเลยนะ
ว่ากันไปนะแต่ผมฝากเตือนนะ ยังไงอะ
เรื่องของการล้วงเนี่ยกลับมา

งั้นเดี๋ยวติดอะไรมาด้วยนะ แต่จริงนะตอนที่ดิฉันไปที่วัดอะ
พอเราล้วงเสร็จแล้วก็ล้างมือก่อนให้สะอาด